มาที่เรื่องของการทำคลอดกันหน่อยคุณผู้ชม
การทำคลอดเด็กคนหนึ่งให้ออกมาจากท้องคุณแม่
ยามที่ปกติก็ยากอยู่แล้ว
ยามที่โควิดระบาดแบบนี้ยากยิ่งกว่าค่ะ
ที่สะแก้วนะคะโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
คุณแม่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าแล้วก็ตั้งคันแล้ว
ต้องผ่าตัดคลอดเอาน้องออกมานะคะ

เพราะว่าล่าสุดปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ
ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้วนะคะ
ร่วมกันผ่าตัดคลอดให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณแม่เป็นคุณแม่อายุ ยี่สิบห้า ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ส่วนน้องเนี่ยตอนทำคลอดคลอดออกมานะคะ
น้ำหนักตัวแรกคลอดเนี่ย สามพันยี่สิบ กรัม

คลอดออกมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ขอบคุณทีมข่าวด้วยใส่มาครบเลยเรื่องของตัวเลขนะคะ
เขาว่ากันว่าเวลาเกิดของเด็กเนี่ยจะให้โชค
นี่ไงลูกของดิฉันก็ให้โชคตอนที่คลอดออกมา

คลอดออกมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
เป็นเพศหญิงน้ำหนักแรกคลอด สามพันยี่สิบ กรัม
เป็นลูกคนที่สองของคุณแม่รายนี้
หลังจากที่ผ่าตัดแล้วไม่มีอาการแทรกซ้อน

เราเป็นห่วงเรื่องของตัวเลขอันดับสองค่ะ

รองผู้อำนวยการ ฝ่ายการ แพทย์โรง พยาบาลสมเด็จพระ ยุพราช สระแก้วผู้ป่วยราย อื่นรวม ทั้งสิ่ง แวดล้อม
ท่านบอกว่าผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบ
เพราะ ฉะนั้นสิ่ง สำคัญ เลย ก็เลย ต้องให้ ออกซิเจน และ บุคลากร ที่ ร่วมทีม ทักษะ ก็มี
ออกซิเจนอัตราไหลก็ต้องค่อนข้างสูงด้วยนะคะ
เพราะว่าต้องให้ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกไปในตัวเลยนะคะ
เพราะว่าตรวจสุขภาพทารกในคันแล้ว
ไปพบว่ามีความเสี่ยงที่จะขาดออกซิเจน
ผู้เป็นแม่ตอนนั้นก็ยังไม่เจ็บท้องคลอดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นเลยก็ต้องผ่าตัดคลอด
เพื่อให้ความปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ
โดยการทำคลอดของผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายนี้
ต้องเตรียมการเป็นพิเศษเพื่อลดความเสี่ยง
แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์

พอผ่าคลอดออกมาแล้วก็ต้องแยกน้องออกมาจากคุณแม่ทันที
เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูก

ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อทารกนะคะ

ก็จะสามารถให้น้องกลับไปหาครอบครัวได้
เพราะว่าน้องต้องทานนมแม่นะคะถ้าเกิดว่าตรวจแล้วคุณแม่ก็ไม่พบเรื่องของเชื้อ